บอกเลยว่าเป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่แบบสับสัมไป

แล้วนางก็มีความแบบไม่มั่นใจในตัวเอง

ใช่ค่ะพี่แจ๊กกะลีนเองก็ยืนยันว่าน้องเนี่ยสวยมากนะ สวยมากจริง
เธอทั้งสวยขนาดนี้พร้อมแล้วแหละ
พร้อมที่จะคัมแบ็คสู่วงการบันเทิงแล้ว
พับโครงการปั๊มทายาทคนที่สองเพื่อที่จะมารับละครโดยเฉพาะ ค่ะ

เขาเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งตอนนี้ก็มารับจ๊อปรีวิวสินค้าเป็นอินฟลูท่านหนึ่ง
อีกหนึ่งกลุ่มจ้า
ขอบคุณนะทุกคนอวยเราตลอดเลย
โครงการมีลูกก็อาจจะเว้นสักแป๊บนึง

แฮปปี้มากเลยนะที่มีลูกค้าติดต่อไป
นางก็รับค่ะบอกว่านี่แหละค่าเทอมลูกค่าเทอมลูก

จริงก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาเอง ใช่ หลายคนบอกว่าพี่แจ๊กกะลีนไปเจอตัวจริงมาทุกครั้ง ใช่
บอกสวยมากทุกครั้งไม่ต้องไม่มั่นใจนะจ๊ะสวยฉ่ำ
ทางด้านคนอินเลิฟอย่างนายนพัฒน์ไปต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนายนพัฒน์
ตอบคำถามจ้ะเรื่องบินรัดฟ้าไปสวีทกับสาวใบเตยนี่
เขาไปเที่ยวกันมาใบเฟิร์นขออภัยนะคะกับสาวใบเฟิร์น
หนุ่มนายบอกว่าเนี่ยทริปนี้เนี่ยนะไปทำงานด้วยพ่วงเที่ยวด้วยแฮปปี้สุดเลยนะคะ
ส่วนที่หนุ่มบิลกิ้นเนี่ยแซวบนเวทีคอนเสิร์ตเรื่องใบเฟิร์นเขาชอบงอน
หนุ่มนายบอกอุ้ยเมาส์กันไปจริงเนี่ยมันก็เป็นแค่สคริปต์นี่
เดี๋ยวไปดูลีลาการตอบคำถามของน้องนายกันหน่อยค่ะ
มันก็คือไปทำงานแล้วก็มีได้เที่ยวแบบกินข้าวแค่นั้น
แล้วก็ไปทำงานต่อแล้วก็บินกลับมาใช่
โอ้เห็นแต่ละคนวันนี้นะ ไปกี่วัน
ไปกี่วันไปกี่วันสิงคโปร์พี่นาย ไปสามวันสองคืน

สั้น ค่ะ มีความแบบว่า
เลิกลักนิดนึงนะหันหนีกล้องนิดหน่อย ใช่แต่ว่า
ใดก็คือนายหล่อมากใบเฟิร์นสวยมาก
อยากเกิดเป็นใบเฟิร์นทำไงดีนะใช่
วันนี้รีบกลับบ้านแล้วรีบไปนอนแล้วก็หลับฝันซะ

รูปใบเฟิร์นก่อนนอนดูไปดูไปเออให้มันซึมซับ
แล้วนี่ก็เชื่องงมากเลย